ยกพวกตีที่คอนเสิร์ตคุณผู้ชม
รายงานข่าวแล้วไม่ไปยกไปตีกับ

ไม่ชวนค่ะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะคะ

วัยรุ่นค่ะดูคอนเสิร์ตอยู่ที่อุบลดีนะคะ
ตอนแรกก็โยกตามเสียงเพลงสนุกสักพัก

เพราะว่ามีการบุกเข้าไปหากัน
เหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ปล่อยนะครับคนไม่เกี่ยวปล่อยเจ้าหน้าที่ของเรานะฮะ โอ้ย วงแตกเลยทีเดียว
วงแตกจริงๆตอนแรกเนี่ยที่เขาสนุกสนุกกันอยู่
เห็นเริ่มกลัวหากันนึกถึงแบบ
ซีนฉากหนังในภาพยนตร์ Step Up

เปล่าตะลุมบอลกันนะคะแบบนี้
โยกใส่หมัดกันเต็มเลยค่ะ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้

บอกว่าเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ เจ็ด ธันวาคม

ก็มีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกัน

แล้วก็ประพฤติตนวุ่นวายค่ะ

ข้อความว่าเก่งแบบนี้

เป่าโหวตทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานี

ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกลุ่มวัยรุ่น

แล้วก็ไม่ควรส่งไปยังภาคใต้ค่ะ

ที่มักจะชอบมีคนคอมเมนต์ทำนองว่า
นักเลงแบบนี้ใช้กำลังแบบนี้

คนภาคใต้เขาเคยมาคอมเมนต์บอกเลยนะว่า
บ้านเขาไม่ใช่ที่รวมนักโทษ

ไม่ใช่ว่าอะไรจะส่งลงมาที่นี่

เพราะฉะนั้นอยากให้เปลี่ยนความคิดแบบนี้อันนี้

จะไปช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยได้
คนกล้าหารคือกล้าทำในสิ่งที่ถูก